กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงาน

ทำการแสดงดนตรีนะครับให้คุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
นะครับ แล้วก็ถ้า เนื้อเพลงอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัย เพราะว่า จะพยายามร้องให้ ครบเพลงนะครับ
คุณพ่อผมเป็นคนที่ น่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบเสียงเพลงนะครับ
คุณพ่อทำตามความฝันด้วยการ ไป เป็นนักร้องนะครับในชมรม สุนทราภรณ์นะครับ

ซึ่งทำให้ผมรู้สึก ทึ่งท่านมากนะครับ ว่าท่านเป็นคนที่จริงๆ ท่านชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับ
แล้วก็เป็น สิ่งที่ทำให้ผมชอบร้องเพลงนะครับก็เพราะว่าได้ยินคุณพ่อท่านร้องเพลงนะครับ
ในห้องน้ำบ้างใน หลังบ้านบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งตอน ลงไป ขัดโอ่งใหญ่ๆหลังบ้านนะครับ
คุณพ่อบอกว่าเสียงจะดีมากเป็นพิเศษนะครับ เอ่อ ขออนุญาตร้องเพลงนะครับให้คุณพ่อฟัง
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ
เพลงแรกนะครับเป็นเพลงที่ คุณพ่อชื่นชอบนะครับ แล้วก็คุณพ่อ
แล้วก็ เลยทำให้ไม่สามารถร้องเพลงนี้ได้นะครับในสตูดิโอ
ผมก็เลย ถามคุณพ่อว่า
ถ้ามีโอกาสที่ คุณพ่ออยากจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามนะครับ

คุณพ่อก็บอกว่า เสียงดัง
คุณพ่ออยากจะร้องเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาลใกล้หมดนะครับ
ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่า

เพราะว่าเนื้อหา เป็นการมองความรัก จากบุคคลที่สามนะครับ
ซึ่งผมก็ได้อ่านเนื้อเพลงซ้ำไปซ้ำมานะครับ
ระหว่างที่ ไปเฝ้าคุณพ่อนะครับ
ก็ ยังค้นหาคำตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วคุณพ่อชอบเพลงนี้เพราะอะไรนะครับ
ก็วันนี้ขออนุญาตร้องเพลงนี้นะครับ
เป็นเป็นครั้งสุดท้ายให้คุณพ่อนะครับ
แล้วก็ ในฐานะนักร้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ถ้า โน้ตบางโน้ตอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับ

ขอบคุณมากครับ
น้ำตาลใกล้ใครอดมองได้
ดวงใจ ไหนจะเว้นให้
ต้อง ใจ
ผูกพัน หญิง และ
เมื่ออยู่ใกล้กัน
ต้องเกิดกระสัน
สุดกลั้นใจพิรม
น้ำตาใกล้หมด
สุดจะอดสุดที่มอง
จะตก
มองดู ในอารมณ์
รถวางรอให้ชม
ต้องชมพิรมหทัย
ไหน เลย
จะไม่เชยชิน
ชื่นจิตใจให้ฉัน
สวง อันความ
รัก
แรงนักสุดจะหักใจหวน
เฝ้าชะแงแลพีคติเตือน
และเหมือนดังมด
แฝงพวงละ
ปองประโลมหวังชน ผลพวง
หยาดร่วงสู่ดิน
แม้น้ำตาลใกล้หมดอดกิน
สุดสิ้น เจ็บจริงตรมใจ

คนโดยราชาฬันอยู่บาก
อันความรัก แรงนั้นสุดจะหากใจหวน
เฝ้าชะแงแลพิษติเตียน ยามเมื่อมดแฝงพวงมะม่วง
ยอมประโลมหวังชมพุ่มพวง อยากรวน สู่ บิน แม้น้ำตาลใกล้หมดอดกิน สุดสิ้น เจ
จริงตรงใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ที่มาในงานวันนี้นะครับ ก็เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลง
ที่ มอบให้คุณพ่อในฐานะของ นักร้องด้วยกันนะครับ
แล้วก็ในฐานะนักร้องคนหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะร้องเพลงนะครับ
เพลงนี้มอบให้คุณพ่อครับเพลงแรกครับ
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา
แนบซบเงาคลอคลอพอพรอดพิรม
หวานล้ำบำเรอ เพื่อให้ชื่นชม
ฉันกอดเล้าโลม ชื่นใจ
จูบแก้มนวลฉันยวนยาวตรึง

หนึ่งถึงวันรักสร้างหรือไทย
หอมหวนนวลปราง มีสางหายไป
จำติดหัวใจไม่ลืม
ยามรักร้างรางกัน เพ้อทุกคืนวัน
ตรึงตรึงใจฝันเตือน มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเฉือน
ฉันมาเยี่ยมเยือน อย่างเคย
สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร
โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิด
ย หวานซึ้งอันใน จงอย่าละเลย
อย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้เหมือนเดิม
ยามรักร้างรานกัน เพ้อทุกคืนวัน
ที่ตรึงใจฝันถึง มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเฉย
ฉันมาเยี่ยมเยือน
สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร
โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิดเชย
ใด จงอย่า
ขออย่าเฉยเมย
รักเอ่ยขอให้มือ
อนเดิม

ก็ไม่นะ เอ่อ
ช่วงบั้นปลายชีวิตคุณพ่อได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของน้องสาว
ผมนะครับกับคุณแม่นะครับแล้วก็ เราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
แล้วก็ พยายามคุยกันในในในในไลน์นะครับ
น้องก็บอกว่าเนี่ย มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ
ที่ตอนเด็กๆพ่อมักจะเปิดให้ฟังเสมอนะครับ
แล้วว่าเวลาเปิดทุกครั้งเนี่ยผมก็จะชี้ไปที่วิทยุ
แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยเสียงพ่อเสียงพ่อเพราะว่า เพราะว่า เสียงเสียงเหมือนคุณพ่อมากนะครับ
แล้วก็ ตั้งใจว่าเพลงนี้เนี่ยผมจะ ทำดนตรี ให้ใหม่นะครับ
โดยพี่จ้ออาร์มแชร์มือเบสของผมวันนี้นะครับ
แล้วก็ arrange ใหม่ให้คุณพ่อได้ทำตามความฝันด้วย
ได้ เป็นนักร้องที่มีแผ่นเสียง
ตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะเป็นนักร้องนะครับก็
คุณพ่อก็ไม่ได้สนับสนุนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่า คุณพ่อกลัวจะเสียการเรียนนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคิดถูกนะครับ

แล้วก็ผมให้สัญญากับคุณพ่อนะครับว่า
จะทำในสิ่งที่ผมรักนะครับให้ดีที่สุดนะครับ
ซึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าคุณพ่อได้เห็นนะครับก็
ก็จะเห็นนะครับว่าผมทำได้นะครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นคุณพ่อก็

ผมและวงอาร์มแชร์ตลอดนะครับ
วันนี้ก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ
ในฐานะที่เป็นนักร้องวงอาร์มแชร์นะครับ

พันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทพนะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้มีพระคุณนะครับ
ที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการ

แล้วก็ โอเค ยากมากครับที่จะพูดขอ

เพลงนี้ชื่อว่าอยากกลับไปหานะครับ

อยากจะร้องให้คุณพ่อได้ฟังนะครับ
เผื่อว่าวันหนึ่งเรา
ก็ได้เจอกันอีกแล้ว
เพราะรู้ว่านี่คือเสียงที่ไม่ได้เพียงเหงาใจ ใคร
คล้ายว่ามีอะไรที่ทำให้ใจรู้สึก
ทันทีที่เธอต้องการฉัน
ไปดูแลที่ใกล้กัน
นานเท่าไรที่ไม่ได้ยินเสียงเธอ ไกลจาก

และอยากจะทำให้เธอฝันดี

เพราะรู้ว่าเธอไม่มีผู้ใด

ไม่มีอะไรในใจมากมายแค่อยากให้เริ่มกันใหม่
ก็ฉันมีแต่เธอในหัว ใจ
เพราะรู้ว่านี่คือเสียงที่อยากได้ยินเหลือ
กาศเฝ้ารอทุกคืนและวันที่อยู่ด้วยกันไม่ห่าง
ก็อยากจะกลับไปอยู่ตรงนั้นทันทีที่เธอต้องการ
ฉัน ไปดูแลใกล้ๆกัน
นานเท่าไรที่ไม่ได้ยินเสียงเธอ
ไกลจะไกลเท่าไรแต่ใจเรายังเหมือนเดิม
จะกลับไปหา และอยากจะทำให้เธอฝันดีเพื่อเธอคนนี้

ไรที่ไม่ได้ยินเสียงเธอ ไกลจาก

อยากจะทำให้เธอฝันดีเพื่อเธอคนนี้เพราะรู้ว่าเธอ
ไม่มีผู้ใดจะกลับไปหา ไม่มีอะไรในใจมากมายแค่อยากให้เริ่มกันใหม่ ก็ฉันเบื่อ
ทั้งหัว ใจ
ขอบคุณมากครับ ก็